ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเพราะกลัวว่าเดี๋ยวนาคตัวนี้

แล้วดูสิคุณดูคุณเคยเห็นตัวนาคไหม?
เคยเห็นในข่าวนี่แหละมันน่ารักอะ ผมว่า
ไม่ชอบอะไรแบบนี้ผมไม่ชอบหนูไม่ชอบนาคมันน่ากลัว
แต่มันกัดคนนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ช่วยกันแบบนี้แหละค่ะนาคเนี่ยมันหลุดมาจากป่าชายเลน
คุณดูสิฤทธิ์มันนะมันดิ้นหลุดอะ
มันกลัวแหละคุณมันตกใจอย่าไปว่ามัน
คือชาวบ้านเนี่ยก็เป็นห่วงมันกลัวว่ามันหลุดมาแบบนี้
เดี๋ยวหมาจะไปรุมกัดเพราะก็เคยถูกหมารุมกัดที่สมขาวมาแล้ว
เมื่อหลายเดือนก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
ก็ต้องช่วยกันสุดท้ายเอาสุ่มไก่มาครอบมันแบบนี้นะคะ
แล้วใช้เห็นไหมลักษณะคือเหมือนเป็นมุ้งไหม
เฮ้ยออกมาได้ไหม มันมีรู มันมีรู รูใหญ่ด้วยจ้ะ เฮ้ยอย่าตีมัน นี่ไงนี่ไง

แล้วสุดท้ายก็ต้องเอาลักษณะเป็นมุ้งมาห่อหุ้มสุ่มไก่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้
สุดท้ายก็จับได้นะแต่คุณคะมีสองคนที่ได้รับบาดเจ็บโดนหน้ากัด
เป็นสองผัวเมียชื่อว่านายมนต์สิริรสแล้วก็นางวันเพ็ญจันสอน
ผัวเมียที่มาช่วยจับนาคนี่แหละเขาเนี่ยเห็นไหมเลือดสาดกันแบบนี้แหละ
สุดท้ายก็จับไปปล่อยคืนเห็นไหมอ่านั่นไงทะเบียนรถดูเองนะ
อะไรอะอะไรอะทะเบียนรถที่นำนาคไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เห็นแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าทีมงานใจดีก็กลับไปจุดนั้นอีกรอบหนึ่ง
ทะเบียนรถอันนี้ นั่นไง เออมีพอสมีพอ

แปดเก้าสี่เก้า เอาจริงๆคุณผู้ชมบางท่านเริ่มด่าแล้วนะว่า

เห็นไหมล่ะมันก็กลับกันอยู่เนี่ยแปดเก้าแปดอะไรก็ว่ากันไป

เพราะเอิญมันมีรถมาฉันก็เลยพยายามจับโยง แปดเก้าสี่เก้า